นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับ

ความเคลื่อนไหวของแต่ละพักในการหาสมาชิกพักนะครับ

นนำพักเพื่อไทยเข้าร่วมประชุมจัดตั้งสาขาพักที่จังหวัดสมุทรประการ
รวมถึงนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักนะครับ
ซึ่งได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ของพักเพื่อเปิดรับสมัครสมาชิก
เช่นเดียวกับที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้ง
ลงพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
จะต้องเกิดขึ้นอีกเพื่อเตรียมพร้อม
ด้วยความระมัดระวังไม่ให้ถูกตีความว่าเข้าข่ายเรื่องของการหาเสียง
แต่นี่คือการหาสมาชิกพักเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนที่มีข่าวว่าแกนนำพักเพื่อไทยจะไปอยู่กับพรรคไทยรักษาชาติ
พักนี้ถ้าเป็นชื่อย่อก็น่าสนใจอยู่นะ

มันเป็นชื่อย่อของอดีตนายก
ชินวัฒน์เขาบอกว่าชื่อชื่อย่อน่าสนใจ
และบอกแก่นำพักเพื่อไทยจะไปอยู่กับพักไทยรักษาชาตินะครับ
ซึ่งตอนนี้น่าจะแน่นอนแล้วว่าการดิวดรปานปรีพหิตธานุกร

สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์

ผู้แทนการค้าไทยในยุครัฐบาลไทยรักไทย

แล้วก็เป็นหลานเขยของพลเอกชาติชายชุนฮวัน
แล้วก็อยู่ในทีมนโยบายเศรษฐกิจของพักเพื่อไทย
และอยู่พักไทยรักไทยมาตั้งแต่ยุคไหนแล้วนะฮะ
ตั้งแต่ต้นแล้วน่าจะมานั่งเป็นหัวหน้าพัก
และมีรายงานว่านายพานทองแท้ชินวัฒน์บุตรชาย
ของนายทักษิณจะเป็นที่ปรึกษาพัก
ก่อนหน้านั้นบอกอาจจะเป็นรองหัวหน้าพักด้วยซ้ำนะครับ
จะทับซ้อนกับพักเพื่อไทยหรือไม่
อันนี้เป็นคำถามว่าแกนนำจากเพื่อไทยมาทศชอีก

ก็มีการระบุนะครับบอกว่าเหตุผลของนักการเมือง
อยากทำงานแก้ปัญหาให้ประชาชนและคิดว่าจะต้องทำอย่างไร
เป็นผลมาจากกติกาของรัฐธรรมนูลใหม่
ซึ่งในอดีตคนตระกูลเดียวกันแต่อยู่คนละพัก

ฟังเสียงนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพัก
นะครับ คนในตระกูลเดียวกันคนหนึ่งอยู่เพื่อไทย

เพราะว่าผมคิดว่าประชาชนไทยมีประสบการณ์ดีอยู่แล้วนะครับ
ในอดีตที่ผ่านมามีบางครอบครัวสามีอยู่พักหนึ่ง
อยู่พักประชาธิปัตย์อีกภรรยาอยู่พักกิจสังคม

เพราะว่าความคิดทางการเมืองเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้

เพราะฉะนั้นคนในบ้านเดียวกันเนี่ย
วันนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่าบางคนพ่อก็สนับสนุนฝ่ายหนึ่ง

ก็เป็นเรื่องธรรมดาของระบอบประชาธิปไตย
คือภักดิ์ไทยรักษาชาติจดแจ้งชื่อไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เหมือนมีการยอมรับกันไกลแหละฮะ
ว่าจะเป็นพักที่ต้องคว้าคะแนนเสียงปาร์ตี้ลิสต์ให้กับเพื่อไทยด้วย
แม้ว่าแต่ละพักเขาจะยืนยันว่าพักใครพักมันก็ตามนะครับ
ขณะที่ทางด้านของพักภูมิใจไทย
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยยอมรับ
ว่าคู่แข่งในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาน่ากลัว
คุณหญิงสุดารัฐก็เพิ่งลงใช่ไหมนครราชศรีมา
ซึ่งการที่คุณหญิงสุดารัฐลงพื้นที่ด้วยตัวเอง
เท่ากับพักเพื่อไทยเอาจริงในพื้นที่นี้แล้ว
ในขณะที่พักชาติพัฒนาก็ไม่ธรรมดา
เพราะมีนายสุวัสดิลิปตะพันลบเป็นแก่นำ
แต่พักภูมิใจไทยไม่กลัวครับไม่ประมาทนะ
โดยตั้งเป้าจะกวาดที่นั่งสองสอของทุกเขตเลือกตั้ง
รวมถึงถิ่นฐานอย่างนครราชศรีมาด้วย

นะประตูสู่ภาคอีสานทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดไหมคุณ
ไปที่อรัญญประเทศที่สะแก้วกันหน่อยละกันค่ะ

นายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมจัดตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ก็นำคณะแหละลงพื้นที่เดินคารวะแผ่นดิน
ไปให้ประชาชนร่วมสมัครเป็นสมาชิกพัก

เมื่อกี้คุณป้าหอมแก้มชวบใหญ่เลยนะฮะ
ใช่เพราะว่าก็มีคนเอาพวงมาลัยเอาพวงมาลัยดอกดาวเรืองมาคล้องคอนะคะ
จุดตรงนี้เป็นบริเวณรอบตลาดเทศบาลเมืองอรัญญประเทศ

มันเป็นการบุกเยือนถิ่นที่เป็นฐานเสียงของ

คุณสุเทพบอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกลัวกันนี่

ที่ทุกคนเป็นเจ้าของและผมไม่ได้มาเพื่อทะเลาะ
ไม่ได้มาเพื่อหาเรื่องไม่ได้มาเพื่อท้าทายใคร
แล้วก็เชื่อว่าประชาชนมีความมุ่งมั่นศรัทธา
ที่มีต่อระบบประชาธิปไตยที่จะเห็นประเทศไทยดีขึ้น
วันนี้ก็เลยมาหาสมาชิกพักเพิ่มเติมแค่นั้นเอง

มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมเวทีเสวนาการเลือกตั้ง
เสรีและเป็นธรรมสถานการณ์ในสังคมไทย
ซึ่งส่วนใหญ่นะครับในวงเสวนาก็มีความคิดเห็นตรงกัน
ว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นจะไม่เสบรีเป็นธรรม
เหตุเพราะการดำเนินการของพักการเมืองและกรกต
ไม่เป็นอิสระจากคสช ซึ่งอาจารย์โคธมอริยาผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดลขอฝากความหวังไว้ที่กกต.ค่ะ ให้จับตาอำนาจรัฐที่จะต้อง
รวมถึงขอให้ยกเลิกรายการของคอสช.
เปลี่ยนเป็นรายการให้กรกตทำความเข้าใจกับประชาชน
ภายหลังพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งประกาศใช้นะครับ
ส่วนตัวแทนจากกรกตระบุว่ากรกต.
เร่งสร้างความเข้าใจกับประชาชน
ให้มีส่วนร่วมกับการเลือกตั้งไว้แล้ว
รวมถึงเตรียมความพร้อมไว้แล้วทุกคนนะครับ

รวมถึงเพลงแรปไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ด้วยนะฮะ
ที่ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่ว่า
ไปทำแข่งกับเพลงประเทศกูมีหรือเปล่า

ก็ออกมาชี้แจงแล้วไม่ได้ทำแข่ง

และอยากให้คนฟังเพลงรู้ว่าประเทศไทยมีดีอะไรบ้าง
นี่ไงก็เลยใช้มาใช้แนวแรปเหมือนกัน